รัฐประชาชนจีน ตรี และรัฐมนตรีว่าการ

ฝ่ายจีน มา

ปิตุเตชะ ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่าน
รองปลัดกระทรวงท่านอธิบดีทุกกรมนะครับ ได้มา ร่วมในพิธีรับมอบเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ จาก ท่านอุปทูตหยางซินมอบเวชภัณฑ์มิใช่ยาให้แก่

มีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหน นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
จะต้อง เอ่อไปจัดการนะครับ เอ่อให้มีการบำเพ็ญกุศลตามประเพณี นะครับอย่างปลอดภัย อย่างแน่นอน
อย่าไปมโนกันอย่าไปพูดอะไรให้เกียรติผู้เสียชีวิต
นึกถึงสภาพจิตใจของทายาทของเขา ญาติเขาลูกเมียเขาพ่อแม่เขา

เขา เจ็บช้ำมามากอยู่แล้วกับการเสียชีวิตของคนคนที่เป็นที่รักของเขา
เรามีเราควรจะต้อง แสดงน้ำใจ นี่ต่างชาติอย่างจีนยังแสดงน้ำใจให้กับประเทศไทย
แล้วทำไมคนไทยด้วยกันเองถึงจะไม่แสดงน้ำใจซึ่งกันและกัน
ในช่วงที่มีความ วิกฤตนะครับในช่วงนี้
พลังของคนไทยเท่านั้นที่จะทำให้
การต่อสู้ไวรัสโควิดเนี่ย ชนะแล้วก็ประสบประสบผลสำเร็จนะครับ
ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ เรื่องการรักษาพยาบาล
เราได้ทำอย่างเต็มที่ วันนี้ อาวุธยุทโธปกรณ์ในการที่จะมา
สนับสนุนการรักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วยเนี่ย
ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วเนี่ยวันนี้ดีขึ้นมาก
แล้วก็มั่นใจว่าในแต่ละเดือนที่ผ่านไป
ก็จะมีสภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
เพราะเราเริ่มหาแหล่งวัตถุดิบ หาแหล่งยา
หาแหล่งเวชภัณฑ์ต่างๆที่เราที่เคย มีข้อจำกัดในการ ซื้อขาย
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ สต๊อกของยาก็มีจำนวนมากเพียงพอ
ที่จะดูแลผู้ป่วย แล้วยังมีความร่วมมือจาก
อาจารย์อุดมคณบดี คณะแพทยศาสตร์
ทุกมหาวิทยาลัยมาให้ความร่วมมือที่

ประเทศไทยมีทีมที่ดีที่สุดแล้วในวันนี้
เพราะคนที่ดีที่เก่งที่สุดมาอยู่รวมกัน
นะครับในการที่จะให้การดูแล รักษาพี่น้องประชาชนคนไทย ให้ปลอดจากโรคโควิดทุกคนแล้วครับหมดแล้วครับหมดสต็อกแล้วนะครับมีเท่านี้แล้วก็จะทำให้ดีที่สุด
ก็เป็นไปตาม เป็นไปตามการคาดการณ์
ยังอยู่ใน ไครทีเรีย

ผมไม่ต้องการเอาความเป็นความตายมาเป็นมาตรฐาน
แต่ยังอยู่ใน หลักที่ทางวงการแพทย์ ได้กำหนดไว้
ทางองค์การอนามัยโลกได้กำหนดไว้
องค์การอนามัยโลกเอามาจากสถิติต่างๆ
แล้วก็มากำหนดเราก็ยังอยู่ในนั้นอยู่ทุกประการ
สิ่งที่องค์การอนามัยโลกบอกผมมาตลอด
วันโทรศัพท์มาหาผมตลอดคือ
นะครับ การอยู่ห่างกันเว้นระยะห่างกันทางสังคม
ไม่ใช่เฉพาะการยืนห่างกัน
แต่รวมไปถึงการประกอบกิจกรรมต่างๆ
สังสรรค์นะครับพบปะประชุมอะไรต่างๆเนี่ย
ขอให้งดเว้นไปยกเว้นคนที่มันต้องทำตามหน้าที่
ซึ่งเขาพร้อมรับความเสี่ยงอยู่แล้ว
อย่างเช่นพวกข้าราชการแพทย์พยาบาล พวกคณะรัฐมนตรี
พวกนี้ ยังต้องประชุมอยู่เพราะว่าต้อง ต้องทำงานให้กับพี่น้องประชาชน
นะแล้วก็รับทราบความเสี่ยง แต่ก็พร้อมที่จะรับความเสี่ยงนะครับ